อันนี้ก็ไม่รู้จะเดือดร้อนเพราะความเชื่อหรือเปล่า
ความเชื่อที่ว่านี่คือความเชื่อในการมั่นใจว่าสินค้าตัวเองดี
ผลิตภัณฑ์ตัวเองโดนนะครับเพราะช่วงนี้อย่างที่บอกไป
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างเนี่ยโดนกันเป็นแถวเลยนะคะ

แล้วของสตงสตองโอ้โหเป็นสตอรี่ยาวมาก

ล่ารานีก็เพิ่งเปิดตัวเป็นบอสนี่แหละค่ะให้กับผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่ง
เริ่มถูกจับตามองว่ามีปัญหาอะไรออกมาหรือเปล่า
ซึ่งเบลล่าเองยืนยันนะคะว่าธุรกิจของตัวเองโปร่งใส
ปลอดภัยตามกฎหมายทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ที่เบลเป็นบอสอยู่เนี่ยเบล เบลเลือกแล้วที่จะทำ

เบลทดลองใช้เบลคัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีมาก
แล้วเบลก็ทั้งในเรื่องของแหล่งผลิตโรงงานต่าง
ก็คือมั่นใจได้เลยว่าคือมีคุณภาพ
ถ้าเป็นสำหรับในตัวของทางบริษัทเองที่

ถามว่าตอนนี้มีผลกระทบไหมคือ
จะเป็นในแง่ของอย่างที่บอกก็คือเป็นความห่วงใหญ่ซะมากกว่า
เพราะว่าทั้งข้อมูลหรืออะไรต่าง
คือของทางแบรนด์คือตรวจสอบได้ทุกอย่างเลยจริง
แล้วก็โปร่งใสมากเลย พี่แจ๊คอธิบายหนูนิดนึง
จริงแล้วเป็นบอสก็คือเป็นโมเดลนะคะของการทำธุรกิจแบบใหม่นะคะ
ก็คือเหมือนว่าจ้างดารามาเนี่ยแหละคุณผู้ชมแล้วก็มาเป็นเหมือนบอสเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
แต่ว่าอันนี้เล่าได้เลยเนาะเบื้องลึกเบื้องหลัง
เขาก็คือไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรหรอกค่ะ
นะคะก็มีคนว่าจ้างกันมานะคะแล้วก็เป็นเหมือนแบบตัวแม่นะคะของผลิตภัณฑ์ตัวตัวนั้นนะคะ
ทำให้เกิดความเชื่อถือคนก็จะมาซื้อก็จะมาขายกันมากขึ้น
มันจะกึ่งคล้ายพรีเซนเตอร์นั่นแหละเนาะ นะคะ
แต่ว่าเขาก็เรียกว่าบอสนั่นเองค่ะก็มีบอสแต้วที่ผ่านมาเนี่ยแหละ
ก็ศึกษากันให้ดีแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบน่ากลัวมาก
สุขภาพเนาะสำคัญเนาะเรื่องนี้ผ่านไปมาดูเรื่องหัวใจหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับหนุ่มคนสนิทอย่างพี่เวียช่วงนี้เนี่ยละครฝ่ายชายเขาออนแอร์อยู่

ถอดเสื้อเอะอะวิ่งตามชายหาดนะคะ
คุณผู้ชม มีคนเมาส์บอกว่าโชว์กล้ามปู

ใช่เรียกว่าอยู่ในบ้านในถ่ายละคร

ก็เป็นการคืนกำไรให้คุณผู้ชมละมั้งคะ

โอ้ไม่ต้องอิจฉาเบลหรอกค่ะ

นะคุณผู้ชมก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชม